เอาไปต่ออีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกัน
มีหนุ่มคนหนึ่งเป็นนักร้องพาแฟนสาวไปทานข้าวแถวรามอินทา
ทานอยู่จู่โต๊ะตรงข้ามเนี่ยเอาขวดตีเป็นปากฉลาม
แล้วก็ไปทำร้ายเขาแบบใบหน้าเกือบเสียโฉม
เหตุผลคือหูแว่วได้ยินเหมือนถูกหาเรื่อง
ไม่ได้มีอะไรกันมาก่อน ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แต่หูแว่วได้ยินเหมือนว่ามีคนถามว่ามองหน้าทำไม
ก็เลยหันไปทำร้ายเขาเลยแค่นี้ฮะโอ้ยคุยกันก่อนถามกันก่อน
แค่นี้เองเหตุผลแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะทำร้ายกันขนาดนี้
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาไปขอภาพวงจรปิดนะฮะ
เห็นผู้ชายผมยาวไว้หนวดเลือดอาบใบหน้าเลย
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามโมงของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
เขาขับรถพาแฟนไปทานข้าวที่ร้านอาหารแถวถนนมายลาบรามอินทา
ไปถึงปุ๊บก็สั่งอาหารอาหารยังไม่ได้เลยนะ
มีคนดื่มเหล้าโต๊ะข้างมาหาเรื่องทั้งที่ไม่รู้จักกัน
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนชกชุลมุนเลือดอาบ
ผมยาวนี่คือผู้เสียหายนะครับ
สุดท้ายแฟนของคนผมยาวเนี่ยไปแจ้งตำรวจมาที่เกิดเหตุแต่
ตัวของคนเจ็บเขาเสียเลือดมากก็เลยเขาพาแฟนไปทำแผลก่อนนะฮะ
เย็บที่คางไปสิบสามเข็มแล้วก็เย็บที่บริเวณใบหน้าอีกเก้าเข็ม

อันนี้ถูกขวดแบบปาดหน้าครับ โอ้โห

ความคืบหน้าเรื่องนี้นักข่าวของเราเดินทางไปคุยกัน
กับทางด้านของนายเข็มแจ่มเมืองซึ่งเป็นคนเจ็บในภาพนี้ในคน
บอกว่าเขาเนี่ยเปิดคลิปวงจรปิดให้ดู
เขาเอามาจากร้านอาหารที่เขาไปกิน
แล้วก็มีภาพถ่ายไกลก็จะเห็นชายเสื้อขาวมีปากเสียงกันกับตัวเขาเอง
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคนก่อเหตุใช้ขวดที่โต๊ะเขาทุบจนมันแตกเป็นปากฉลามแหลมคมมากเป็นอาวุธ
แล้วก็ชกมาที่หน้าเขาหลายครั้งเขาหลบทันทำให้บาดแผลมันก็ไม่ได้เข้าที่บริเวณจุดสำคัญก็เข้าที่แค่คางกับแก้มแก้มนะฮะ
ถ้าเขาหลบไม่ทันเขาเชื่อว่าขวดที่มันเป็นปากฉลามทิ้มเข้าตาแน่นอน
แล้วเขาก็พยายามป้องกันตัวด้วยการชกคนที่ก่อเหตุเขากลับไปด้วยเอาไปฟังเสียงเขาหน่อย

แล้วพอผมโดนปั๊บผมก็ป้องกันตัวสัญชาติยาน
ผมก็เลยถีบเขาครับถีบเขาล้มแล้วก็ต่อยกัน
เพราะว่าเขาจะเอาปากฉลามมาแทงผมผมก็ต้องป้องกันตัว

เขามาตีผมคนเดียวแต่อีกคนนึงมามาห้าม
แต่ไม่ได้เชิงห้ามเหมือนมาดูเชิงเหมือนห้ามไปด้วย

แต่ระหว่างที่ทะเลาะกันระหว่างที่ชกกัน
คือผมจะถามตลอดว่าผมไปทำอะไรให้

คือมือก็ปัดป้องเป็นพันละวันแต่ปากก็ต้องถามด้วยอะไร

ผู้เสียหายก็ยืนยันไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนแน่นอน
ในส่วนของแฟนผู้ก่อเหตุร้องไห้มาขอโทษเลย
เขาบอกว่าขอโทษนะคือตัวแฟนเขา
คนที่ไปทำร้ายผู้เสียหายเนี่ยเพิ่งออกจากคุกมา

ไม่ใช่เหตุผลที่จะไปทำร้ายคนอื่นแบบนี้
จนสุดท้ายแล้วก็สามารถติดต่อผู้ก่อเหตุมาเจอกันได้
ผู้ก่อเหตุคือนายอิทธิชัยศรีวานิช
เขาบอกว่าอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะคุณผู้ชม
ลายสก๊อตเนี่ยนะนั่งกินข้าวอยู่
ตัวของในเข็มนั่งหันหน้ามามองที่ฝั่งของตัวเอง
ระหว่างที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ได้ยินเสียงหรือว่าหูแว่วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ว่าในเข็มพูดขึ้นมาว่ามองหน้าทำไมมีอะไรเหรอ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาโกรธมากทำไมพูดแบบนี้
ก็เลยใช้ขวดเป็นอาวุธทำร้ายไป
ยืนยันว่าตัวเองกับนายเข็มเนี่ยไม่เคยมีเรื่อง
แต่ว่าแค่โกรธว่าได้ยินเสียงว่ามองหน้าทำไม
และอ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยกินยาจิตเวท
แล้วหยุดกินไปสองปีแล้วคิดว่าอาการน่าจะดีขึ้น

ไม่แต่คำว่ามองหน้าทำไมมันไม่ได้เป็นคำหาเรื่องหรือเปล่า

นั่นสิฮะไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุนะครับ ผมเดินไปจะเข้าห้องน้ำครับ เดินไปจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ ถามว่าทำไมมีอะไรเหรอครับ
หน้าทำไมเหรอ แล้วในหูผม ก็ได้ยินเขาพูดอย่างนี้ผมก็เลย โมโห ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมหูแว่วเพลงด้วยหรือเปล่าเพราะผมก็ เคยกินยาจิตเวชมาผมหยุดหยุดกินไปเป็นปีแล้วเกือบสองปีแล้ว
เพราะผมว่าอาการดีขึ้นแล้วผมบอกบอกไม่ต้องกิน
อืมแต่จากที่ดูท่าทีก็เหมือนจะปกติดีอะนะ
แต่ว่าหงายการ์ดเรื่องจิตเวทอีกแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุผล
ถ้ากินยาจิตเวทจริงก็น่าจะมีหลักฐานมายืนยันแหละ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์หยุดกินยาเองอยู่ดี
มันก็คุณก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีมันก็ไม่ควรอยู่ดี
แต่จริงการถามแค่นี้มันก็ไม่ใช่สาเหตุที่จะไปถึงขั้นกับเอาชีวิตกัน

ขึ้นด้วยความโมโหก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมา
แต่สุดท้ายเนี่ยนายอิทธิชัยผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่า
ผมทำไปผมยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
แต่ผมจะฟ้องกลับเพราะผมถูกนายคนนี้ต่อยมา
ผมขอฟ้องกลับเขา อ้าวไปทำร้ายเขาก่อน
จะฟ้องกลับเขาด้วยว่าถูกทำร้ายคือถูกชกต่อย
แต่เขาป้องกันตัวไงคุณจะไปแทงเขาไง

เรื่องต้นตำรวจก็จะดำเนินคดีกับนายอิทธิชัย
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้เขาบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายอิทธิชัยจะฟ้องกลับว่าก็เขาก็มาต่อยผมเหมือนกัน